ทีนี้มาถึงผู้ต้องหาคนสำคัญกำนันนก
ถูกฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยรายงานข่าวบอกว่า
คืนแรกที่อยู่ในเรือนจำเหมือนกำนันนกจะเครียดมาก
เครียดกังวลอย่างเห็นได้ชัด
แต่ก็พอจะเริ่มปรับตัวได้บ้าง
คือพอเข้าไปเรือนจำวันแรกก็จะมีแดนที่แยกไป
เพื่อตรวจคัดกรองโรคอะไรกันก่อนแดนแรกรับอะไรแบบนี้นะคะ
โศกประจำกรมราชธรรมนายสิทธิสุธิวงศ์
ก็บอกว่ากำนันนกหรือนายประวีนจันคล้ายเนี่ย
ก็เมื่อวันที่เก้ากันยายนก็คือเมื่อวานนี้

มีการนำตัวกำนันนกจากสารอาญารัชดา
เข้าสู่กระบวนการแรกรับของเรือนจำก็มีเจ้าหน้าที่งานรูปภัณฑ์
ฝ่ายจำแนกลักษณะผู้ต้องขังดำเนินการสอบถามประวัติ
พิมพ์มือถ่ายรูปพยาบาลตรวจสุขภาพและสอบถามประวัติการรักษา
ผู้ต้องขังแจ้งว่ามีโรคประจำตัวนะคะซึ่งก็หมายถึงกำนันนกอะนะคะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเป็นความดันสูงเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ
เจ้าหน้าที่สังเกตว่ากำนันนกเครียดกังวลแบบเครียดแบบเห็นได้ชัดเลย
แต่พอส่งเข้าควบคุมตัวที่แดนกักโรคกำนันนกมีผู้ต้องขังร่วมห้องสี่คน
เหมือนอาการจะดีขึ้น มีเพื่อนในห้องขัง อืม อ๋อครับ
ก็นอนได้กินได้อะค่ะเช้าวันนี้ตีห้าครึ่งกำนันนกก็ตื่นมา
เขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำใช่ไหมคะ สวดมนต์ไหว้พระกินข้าวเช้าครับ
เรือนจำเขาก็จัดเตรียมเอาไว้ให้ข้าวเช้ามีเป็นข้าวสวย
งจืดหมูใส่ผัก ก็กินได้นะคะกินข้าวเช้าปกติ
กินเสร็จกำนันนกก็นอนหลับพักผ่อนนอนพูดคุยกับเพื่อนผู้ต้องขังปกติ
เหมือนจะดีขึ้น หลังจากนี้กำนันนกก็ต้องผ่านการคัดกรองโรคตรวจหาโควิด สิบเก้า
กักตัวอยู่ในสถานที่กักกันโรคของแดนแรกรับห้าวัน
หลังจากนั้นส่งไปที่ห้องกันชนเป็นลักษณะของการดูอาการอีกห้าวันนะคะ
ถ้าตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณา
ว่าจะส่งตัวไปควบคุมที่แดนไหนนะคะ ทางรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีจิตแพทย์เข้าตรวจเป็นประจำทุกสัปดาห์
มีนักจิตวิทยาคลินิกคอยดูแลด้านสุขภาพจิต
ก็เป็นไปตามกระบวนการต่างๆของกรมราชทัณฑ์ซึ่งก็ปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง
ตามหลักสิทธิมนุษยชนปฏิบัติแบบนี้กับผู้ต้องขังเหมือนกันทุกคน
คดีตำรวจโดนยิงพยานหลักฐานที่เป็นวัตถุพยาน
ก็จะมีทั้งเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดทั้งปืนแล้วก็หลักฐานอื่น
ส่วนที่เป็นบุคคลนั้นก็มีทั้งตำรวจหกนายที่ถูกออกหมายจับว่ากัน ไป ค่ะ
ตัวของกำนันนกตัวของในโบ๊ทที่เล่าไปก่อนหน้านี้

ในเก่งนี่คือคนงานบ้านกำนันนกที่เมื่อวานนี้
ใส่เสื้อคนงานสีน้ำเงินแขนยาวร้องห่มร้องไห้
สะอึกสะอื้นปาดน้ำตาเป็นระยะระยะ
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่คุมตัวในเก่ง

เอาปืนไปฝังดินมาสอบปากคำ
เพิ่มวันนี้ในเก่งมาอีกรอบครับ นี่ฮะวันนี้ใส่เสื้อแขนสั้นมานะก็ยังคงใส่แมสเหมือนเดิมนะครับท่าทางยังเคร่งเครียด นี่ฮะจังหวะนี้ เอามือปาดน้ำตา ทั้งมือซ้ายมือขวาเลยครับ อืม
วันนี้คุมตัวมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
อย่างละเอียดอีกครั้งในเก่งท่าทางเครียดไม่ต่างจากเมื่อวานเลย
ตำรวจถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในเก่งมีอาการเสียใจร้องไห้ออกมา

ตามรายงานข่าวให้ข้อมูลว่าขณะ
เกิดเหตุเนี่ยตัวในเก่งเองนั้นเขาก็อยู่ภายในงานครับได้ยินเสียงปืนดังและเกิดเหตุการณ์ชุลมุนจังหวะนั้นพอเสียงปั้งดังขึ้นปั้งแรกหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนตามมาเนี่ย จังหวะนั้นมีตำรวจหนึ่งในหกนายที่ถูกออกหมายจับ
ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมจำได้
พี่มิ้วเล่าไปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วเนี่ยนะ
ก็จะมีการระบุชื่อเลยว่าเป็นตำรวจท่านไหนอย่างไร
ที่เอาปืนห่อผ้าแล้วเอาไปให้ตัวของในเก่งเนี่ยนะฮะ
ฝากเอาไว้แบบนั้นในเก่งเขาก็งงว่าเอามาฝากไว้ทำไม
หนึ่งในหกนายที่ถูกออกหมายจับนำปืนที่ใช้ก่อเหตุ

ในเก่งเข้าใจว่าฝากปืนแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแป๊บเดียว

รอแล้วรอเล่าไม่มีใครมาเอาปืนครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้าน
จากนั้นเอาปืนไปวางไว้หน้าบ้านใส่ถุงกระเป๋าของลูกเอาไว้
แล้วก็รอรอว่าจะมีใครมาเอาปืนกลับคืนไปหรือเปล่า
แต่รอเท่าไหร่ก็ยังไม่มีใครมาครับ
ไม่รู้ทำยังไงด้วยความกลัวในเก่งก็เลย
ห่อปืนแล้วเอาไปขุดหลุมฝังบริเวณบ่อน้ำ
ใกล้กับกรงหมาท้ายซอยเสน่หาภาพด้านซ้ายเมื่อวานที่ไปขุดเจอ

สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครมาขอรับปืนคืน
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วยความกลัวก็เลยขุดหลุมฝังเลยก็แล้วกัน
ตัวของในเก่งเนี่ยอ้างว่ากำนันนกไม่ได้บังคับให้เอาปืนไปซ่อน
แต่มีตำรวจยื่นปืนมาให้ใส่มือเขาเอง
สุดท้ายไม่รู้จะจัดการกับปืนกระบอกนั้นยังไงก็เลยต้องเอาไปฝังดิน
หากตำรวจจะดำเนินคดีตัวของในเก่งเองก็ยอมรับว่า
ผมก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็คงต้องรับสภาพนะฮะ
จากนั้นตำรวจนำตัวในเก่งออกไปข้างนอกห้องสอบสวนครับ
สื่อมวลชนรุมถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลองดูจังหวะนั้นหน่อยว่าเขาจะตอบอะไรบ้างฮะ
คับไหมเก่งเก่งเก่งโดนบังคับไหมลูก ใครเป็นคนสั่งเก่งให้เอาปืนไปฝังคะ เก่งเก่งอยากพูดอะไร เรามีอะไรอึดอัดใจไหมคะ พูดอะไรหน่อยไหมครับ อึดอัดใจไหมลูกเรายังเล็กอยู่นะ อยากบอกอะไรหรือเปล่ามีใครบังคับหรือเปล่า เก่งเก่งอยากพูดอะไรนิดนึงก่อนไหมคือ
ลงแล้วอะเราถูกถูกบังคับอะไรหรือเปล่าครับ ถูกบังคับอะไรไหมครับเก่ง มีอะไรอยากพูดไหมอะ เนี่ยมันน่าสังเกตตรงที่ในเก่งพูดว่า
คนที่เอาปืนมาฝากไว้ไม่ใช่กำนันนก แต่เป็นตำรวจ ครับ

ซึ่งถ้าหากว่าเราไล่ดูข้อมูลย้อนหลัง
จากตอนแรกที่เล่าไปเนี่ยพฤติการของหกตำรวจที่ช่วยกำนันนกเนี่ย
ตำรวจท่านนี้ครับขยายภาพเต็มได้เลยครับ
กราฟิกพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์
นำปืนที่ใช้ห่อด้วยผ้าคลุมเก้าอี้ฝากกับคนงานบ้านกำนันนก
แล้วคนงานนั้นก็เอาไปฝังเพราะเขาไม่รู้เขาจะทำยังไง
คนงานบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ตำรวจเอามาให้อะ
แล้วไม่มาเอาคืนสักทีไม่รู้จะเก็บไว้กับตัวนานแค่ไหน
ก็เลยกลัวนะฮะเอาละครับ
นอกจากตัวในเก่งแล้วปรากฏว่าวันนี้